กันที่พระเอกกันบ้างดีกว่าพระเอกในวงการบันเทิงบ้านเรา
บอกเลยว่านอกจากจะหล่อนอกจากจะเก่งนอกจากจะสมาร์ทแล้ว
เล่นละครในฝีมือดีมากคุณผู้ชมประสบการณ์ในชะกาจชะกันนะคะ
มีประสบการณ์เยอะแยะเลยสั่งสมประสบการณ์ในวงการบันเทิง
เทิร์นโปรมาเป็นผู้กำกับการแสดงซะเลยเป็นไง
วันนี้มีใครบ้างบันเทิงไทยรัฐได้รวบรวมมาให้ได้ชมกันนะคะ
อย่างเช่นพระเอกตลอดการเลยพี่เคนธีรเดช
ผ่านมาค่ะงานแสดงทั้งหนังละครมานับไม่ถ้วนเลย
จนล่าสุดค่ะขอผันตัวมาเป็นผู้กำกับละครซุปตาสองห้าห้าศูนย์

ที่คว้าเอาคู่ขวัญพี่แอนทองประสมเนี่ย
หวนมาเจอกันในรอบสิบปีค่ะ
แถมครั้งนี้นะพี่เคนยังเล่นเอง
ดูแลการผลิตเองเสร็จสับเลย
แม้จะเหนื่อยแต่ก็ท้าทายสุดนะคะ

พี่เคนเนี่ยยังคว้าดาราดังมาร่วมแจมเพียบเลย

คุณแม่ชมพู่อารยากับฝาแฝด

แล้วก็พี่เชอรี่เขมอับสอนค่ะ

หลานสาวตัวน้อยแอบิเกลค่ะ
ยังเตรียมเข้าฉากรวมไปถึง
พี่หนุ่มกัญชัยจากข่าวใส่ไข่ของเราด้วย
เรื่องนี้เขารวมซุปตาของจริงนะคะ
ยังได้ไปเล่นเป็นแขกรับเชิญด้วย

และข่าวล่ามาแรงคือซุปตาสองห้าห้าศูนย์มีคิวลงจอยแฟนๆได้กรี๊ดกราดกันเดือนกันยายนนี้นะคะ
หลังจบละครคือเธอคุณผู้ชมค่ะถ้ายังไงรอติดตามกันด้วยกันยายนนี้ค่ะ

มันสั้นไปมันต้องมีบทมากกว่านี้สิคุณ
ที่ผ่านงานแสดงภาพยนตร์มาหลายเรื่องจนติดอกติดใจ
ชิมลางงานผู้กำกับหนังเรื่องแรกก็คือคืนวันเสาร์ถึงเช้าวันจันทร์

ใช่และถัดมาก็คือเรื่องฤดูที่ฉันเหงา
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมค่ะผ่านไปสิบปี
พี่แดนกลับมาอีกครั้งค่ะกับการเล่นเองกำกับเอง
หนังเรื่องใหม่ล่าสุดอย่างทวงคืน
ประกบคู่กับนางเอกในชีวิตจริงอย่างน้องแพตตี้ค่ะ
โดยลายเซ็นต์ที่เป็นเอกลักษณ์ของพี่แดนก็คือ
หนังวัยรุ่นแนวโรแมนติกคอมเมอดี้ที่มีจุดหักมุมเสมอ
ย้ำนะจ๊ะว่าเขามีจุดหักมุมเสมอเด้อ
ช้อนจินดาโชธคนนี้นี่เองค่ะ
เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐถึงบทบาทใหม่ในการเป็นผู้กำกับหนังสารคดี
เข็มทิศหัวใจจุดหมายผู้คนนั่นเองค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของช้อนนะมาทำเต็มตัว
แล้วก็ใช้เวลาในการผลิตสารคดีหกตอนหนึ่งปีแปดเดือนด้วยกันคุณผู้ชม
ช้อนบอกด้วยนะคะแม้ว่าจะเหนื่อยมาก
แต่ก็ท้าทายจริงได้ใช้ประสบการณ์จากการแสดง
ผสมผสานกับคำแนะนำของพี่โดนัทมนัสนันค่ะ
ซึ่งก็ทำงานด้านผู้กำกับมาก่อนอยู่เบื้องหลังมาจนมั่นใจแล้วล่ะนะฮะ
ผลงานหนังสารคดีชิ้นนี้จะตอบโจทย์
แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนดูได้อย่างแน่นอนค่ะ
จริงผมก็ยังชื่นชอบพี่สาวผมคนนี้
เสมอคุณโดนัทมนัสนัน นะครับ
คุณมนัสนันเขาก็จะ ผลักดันผมเสมอ
ใช้เวลาหนึ่งปีแปดเดือนจนเรามีผู้ใหญ่โชคดีครับ มาสนับสนุนเรา

พอเราเป็นผู้กำกับเราต้องรู้ทุกอย่าง
รู้ตารางเวลารู้ค่าแม้กระทั่งค่าน้ำมันในการออกกอง

มันก็ฝึกให้เรามีมุมมองที่กว้างขึ้น
เวลากลับไปถ่ายละครอย่างนี้มันก็เลยง่ายขึ้นเพราะมันสบาย